เอาไปดูไฟไหม้ใหญ่กันก่อนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับที่โรงงานผลิตบรรจุพันธุ์ครับ
คุณวราพรที่ปราจินบุรีเนี่ยฮะ โอ้โหแล้วข้างใน ควัน
เชื้อไฟทั้งนั้นเลย นะครับผลิตบรรจุ ภัณฑ์เนี่ยนะครับ อืมค่ะ
ตั้งแต่สิบโมงครึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ไฟไหม้โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ที่บ้านหนองช่องแมวหมู่สี่
ตะบนหนองโพรงนะครับอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีกลุ่มควันครับสีดำพวยพุ่งออกมาจากด้านใน
ออกมาข้างนอก รถดับเพลิงเนี่ย
หน่วยงานต่างกว่า ยี่สิบ คันครับ

ถูกหามส่งโรงพยาบาลไปแล้วหลายรายนะครับ
แล้วก็มีการอบพยพประชาชนในหลายหมู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมู่สามหมู่สี่และหมู่สิบสามบ้านหนองโพรง
แล้วก็หมู่แปดหัวว่า ออกนอกพื้นที่

ขณะที่หน่วยกู้ภัยชุดผจญเพลิง
แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารผลิตวัสดุ

มีฟรอยด์อย่างนี้ฝาขวดพลาสติกอย่างนี้
ฉลากติดข้างขวดพลาสติกครับ
แต่รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าถึงอาคารที่เกิดเหตุได้นะครับ
ก็ทำให้ไม่สามารถใช้น้ำดับไฟได้ด้วย
ต้องใช้โฟมอย่างเดียวนะครับเพราะมันมีสารเคมีครับ
ช่วงเกิดเหตุนะครับพนักงานช่วยกันใช้ถังดับเพลิง

ไฟมันลามไปติดวัสดุที่ใช้ในการผลิตอยู่ในอาคาร
ตอนนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ช่วงที่รออุปกรณ์คุณผู้ชมอุปสรรคมา
ฝนตกลงมาอย่างหนักนึกว่าดีที่ไหนได้ครับ
มันทำให้สารเคมียิ่งฟุ้งกระจายนะฮะไปทั่วบริเวณเลย

บอกประชาชนสวมหน้ากากเลยนะป้องกันควันก่อน
ที่ออกมาเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็อพยพชาวบ้านใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ
ไปพักชั่วคราวอยู่ที่วัดหนองโพรงเนี่ยครับนี่นี่คือวัดหนองโพรง
ขณะที่เจ้าของอู่ซ่อมรถขนาดใหญ่นะครับ
อยู่ติดรั้วโรงงานเลยตกใจครับพี่เขาตกใจ
บอกว่าขนย้ายสิ่งของออกมาแล้วนะครับ
อันนี้คือจังหวะที่ทางฝ่ายปกครองเข้าไปดูนะนี่ครับ
นี่คืออู่ซ่อมรถบอกว่าขนของออกมาแล้ว
คือถ้าไฟลามเนี่ยจะได้ปลอดภัย
แล้วจะอยู่รอจนกว่านะครับ
มีการแจ้งว่าไฟสงบแล้วจริงถึงจะขนของเข้าบ้านใหม่

สามารถควบคุมสถานการณ์นะครับ

ไฟไหม้โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์นะครับ
ที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ ค่ะ

เป็น ที่เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วย นะคะ ฮะ อืมครับ